มีคุณครูท่านหนึ่งนะครับเป็นครูสาววัยยี่สิบเจ็ดปีที่ปัตตานีนะครับท่านผู้ชมครับ

เมื่อเช้าคุณครูก็ขี่จักรยานยนต์จะไปทำงานไปสอนหนังสือนะครับ
คุณครูท่านนี้ครับชื่อนางสาวอัฟนานวาจิอายุยี่สิบเจ็ดปีเท่านั้นนะครับ
เป็นครูโรงเรียนแห่งหนึ่งอยู่ที่ปัตตานี
เมื่อเช้าคุณครูขี่จักรยานยนต์ไปบนถนนสายนราธิวาสปัตตานี
ในพื้นที่หมู่ห้าตะมนต์ละหารอำเภอสายบุรีนะครับ
แล้ว จักรยานยนต์เนี่ยไปล้มนะครับ แล้วคุณครูก็เสียชีวิตอยู่กลางถนน
ในสภาพ มีบาดแผลชะกันที่ศีรษะมีเลือดไหลออกมาเป็นจำนวนเยอะเลยนะครับ
ร่างกายไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายอย่างอื่นนะครับ
แต่มีกิ่งไม้ขนาดใหญ่ตกอยู่บนถนนท่อนหนึ่งนะฮะ

เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าเมื่อเช้านะครับ คุณครูอัฟนานผู้ตาย
ซึ่งมาทราบตอนหลังเนี่ยคุณครูท้องสองเดือนด้วยนะครับ
ตั้งท้องอยู่สองเดือนขี่จักรยานยนต์ออกจากบ้าน
จะไปสอนหนังสือที่โรงเรียนถึงจุดเกิดเหตุ
กิ่งไม้ขนาดใหญ่ที่อยู่ที่ต้นไม้ข้างทาง
มันหักแล้วตกลงมากระแทกเข้าที่ศีรษะคุณครูอย่างจังนะครับ
ทำให้รถล้มแล้วก็เสียชีวิตอยู่กลางถนน
นี่ฮะ โอ้โห ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ได้มอบศพ คุณครูให้กับญาติ
ไปประกอบพิธีทางศาสนาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็แสดงความเสียใจด้วยนะครับเพราะว่าคุณครู ตั้งท้องอยู่สองเดือนด้วยนะครับ